นี่เห็นพอพูดถึงเรื่องชาวจีนใช่ไหม

พัทยาจำได้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผับวัน

ตอนนั้นที่เขาไปบอกว่าเคลียร์กับผู้ใหญ่แล้ว
จำได้ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นมาตั้งโต๊ะแถลงขอโทษ
คนดูแลมาขอโทษแต่เจ้าของตัวจริงคือกูเอียว
แล้วตามหาตัวอยู่ล่าสุดค่ะ
จับตัวกูเอียวได้แล้ว

ซื้อไทยมาเลยนี่ แล้วไปจับได้หน้าศาลเลยค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมจังหวะที่เจ้าหน้าที่คุมตัว
เอาให้คุณผู้ชมดูนี่ลงมาจากรถแล้วใช่

หน่วยคอมมันโดบุรพากำลังจับกลุ่มตัวเลย
นี่คือกูเอียวเขามีชื่อคนไทยด้วยอะ
ชื่อนายนิติพัฒน์โชคชัยธนพร

บัตรให้ดูอะ ยื่นบัตรประชาชน ให้ดูอะ บัตรประชาชนคนไทย เออ บัตรอะไรบัตรอะไร จะบ้าก็เมื่อกี้บอกเข้าเมืองผิดกฎหมายจะมีบัตรประชาชนยังไง ก็นี่
ไงเป็นต่างด้าวไม่ทราบสัญชาติเชื้อชาติจีนค่ะแต่อีบัตรที่ถือเนี่ย มันเป็นบัตรอะไรล่ะ บัตรปลอมอะคุณผู้ชม ซึ่งก็โดนตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยนะคะก็คือใช้ให้ข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานซึ่ง กระทำการตามหน้าที่เอาง่ายๆมันคือ อ่า
ที่จับได้คือหน้าศาลจังหวัดพัทยาเลยอะเอ้าทำไมอะเพราะว่าตอนนั้นน่ะกูเอียวเพิ่งออกจากการพิจารณาคดีเก่า
โดยเป็นการกระทำเพื่อการค้าก็เรื่องของเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยนะ
ตำรวจก็คุมตัวมามาที่สพเมืองพัทยาค่ะ
การจับกลุ่มนี้ถ้าเกิดย้อนไปตอนที่ตำรวจบุกไป
คลับวันสถานบันเทิงที่พัทยาชนบุรีเนี่ยนะ แล้วกูเอียวน่ะตกเป็นข่าว
แล้วก็บอกว่ารู้จักกับคนใหญ่คนโตในจังหวัดอ้างชื่อหมดเลย
หลังจากนั้นก็มีการให้ผู้บริหารมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ดื่มหลายขนาดมากไปหน่อยแล้วพยายามจะชี้แจง
แต่ปรากฏว่าสื่อสารผิดพลาดคุณผู้ชมยังจำได้ใช่ไหม
นี่คือเหตุการณ์ตอนที่เขามาตั้งโต๊ะแถลงหลังจากนั้น

เอ๊ะ ชื่อเนี่ย ชื่อนิติพัฒน์โชคชัยธนพรของกูเอี่ยวเนี่ย
เลขบัตรประชาชนเนี่ยเอาพอไปตรวจสอบดู
เอ้าไม่ใช่บุคคลตามทะเบียนราษฎร์นี่
นั่น อะอันนี้หนึ่งแล้วนะตรวจสอบไปที่ญาติ
ญาติของนายนิติพัฒน์ที่เขามีชื่อตามทะเบียนราษฎร์จริงๆเนี่ย เขาบอกว่าไงรู้ไหม ไม่เคยรู้จักกับคนที่ชื่อกูเอียวหรือว่าเจ้าของผับคนนี้มาก่อนเลย โอ้ โห อ่า อืม
ถ้าจะให้ดูบัตรประชาชนเนี่ยนะคุณผู้ชมนะผมว่านะคุณผู้ชมว่าไหมล่ะดอมว่าไหม
บัตรจริง บัตรจริงแต่เอาคนอื่นเขามาสวม เออ สวม ชื่อใช้เลขเขาสวมชื่อเขาเนี่ย เอ อะ สวมชื่อดิอย่างเงี้ยอืม ก็ ใช่ไงใช่ไง
แล้วก็เนี่ยจะได้เอาอันนี้มายื่นแล้วก็บอกว่าเอ้ยผมเป็นคนไทย
ตำรวจรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วค่ะจนออกหมายจับได้ แล้วนอกจากนี้นะตำรวจก็ไปแบ่งกันตรวจค้น
ไปตรวจค้น สิบเอ็ด จุดพร้อมกันทั่วเมืองพัทยากับที่บางละมุงชลบุรีหาหลักฐานต่างๆหาจุดว่ามันมีจุดไหนบ้างเชื่อมโยงคือเอาง่ายๆตำรวจเนี่ยนะค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ทีละชิ้นทีละชิ้นจนรู้ว่าอ๋อหูเอี่ยวเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับผับคนจีนชื่อดังท็อปวันในการส่งลูกค้าไปใช้บริการหลังผับคลับวันถูกอืมปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อะคุณผู้ชมมัน ก็มีความ อื ม
เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันท้ายที่สุดตำรวจจับกุมตัวได้นะคะ โอ้แล้วตอนนี้รองผบตรนะกำลังเดินหน้าลุยเลยนะ ลุยปราบปรามแต่ขออย่างหนึ่งเวลาไปอะ ไม่ต้องไปแบบ ชุดใหญ่อะไรขนาดนั้น แอบแอบไปก็ได้มันจะได้เจอไม่อย่างนั้นไปชุดใหญ่ทีไรไม่ค่อยเจออะไรอะ ใช่ อ่า เออ อาครับ ใช่